เพราะว่าหลายคนเห็นพักหลัง
สาวโมเขาไปออกงานกับสาวหล่อ

หล่อแฟนเก่าคนเก่าว่านไป
กลับมาครั้งนี้ก็ยังไม่ชอบผู้ชายเหมือนเดิม

แต่ไม่พอนะคะเหมือนจะควงสาวแตงโมเพื่อนสนิทเนี่ย
โมอามีนาเขาสนิทกับแตงโมพัทรธิดา

โมเนี่ยควงกันไปเหมือนว่าจะชอบแบบสไตล์เดียวกันแล้วด้วยนะ

มีหวังแหละแต่ว่านุ่มอาจจะอกหักกันได้นะ

บอกว่าขอพักหัวใจกับเรื่องรักเช้ากับสาวหล่อได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ

นางร้ายตาคมโตโมอามีนานะคะ
ก็ดูท่าว่าจะมีหวานใจคนใหม่แล้วค่ะ

แอบเห็นเธอควงสาวหล่อหน้าใสไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลา

บอกว่าไม่เว้นแม้แต่งานแต่งงานเพื่อนนักแสดงร่วมค่ายที่ผ่านมา

หรือเปล่าหรือว่าเป็นตากล้องส่วนตัว
เธอก็บอกว่าให้สัมภาษณ์แบบขำแล้วกันนะเรื่องนี้
หล่อที่เห็นเป็นน้องคนสนิท
เขาติดตามมาดูแลงานให้ในช่วงนี้
แล้วก็เป็นคนที่คอยสกรีนคนที่เข้ามาจีบเธอด้วย
จริงเหรอ อาจจะเป็นเพื่อนกันไง

แต่ว่างานนี้สาวโมฟันทงสถานะบอกเลยว่า
แค่พี่น้องเท่านั้นค่ะ
เหมือนวันนี้เหมือนเห็นสาวหล่อเดินตามอะไร

เวลามีคนเข้ามาจีบโม
เวลาที่เขาแอดไลน์มาเนี่ย

เอ้ยคนนี้ไลน์มาชอบไหม
ถ้าโมไม่ชอบนางจะบล็อกให้

นางจะอนุญาตให้เขาส่งดอกไม้มาให้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะไม่กระแสถามถึงเรื่องเพื่อนซีอย่างแตงโมพัทรธิดาก็ไม่ได้
เพราะว่ารายหลังเนี่ยส่อแววว่าจะเปลี่ยนรสนิยมหัวใจ
มาใช้บริการรักจากสาวหล่อตามสาวโมด้วยเหมือนกันนะ
งานนี้นะคะสาวโมก็เลยยอมรับว่าสาวแตงโม

แต่ว่าไม่คิดว่าจะเปลี่ยนใจง่ายหรอก
แต่ว่าสำหรับเธอแล้วไม่ว่าเพื่อนจะเลือกแบบไหน
เธอก็แฮปปี้ยินดีด้วยทั้งนั้นแหละค่ะ
คือพี่โมรู้ว่าโมเคยคบผู้ชาย
แล้วพี่โมรู้ว่าโมก็ไม่เอาผู้ชายแล้ว

ก็เลยอยากได้ความเปรียบเทียบมั้งคะอะไรอย่างเงี้ย
พี่เราเลือกอะไรเราโอเคหมด

พี่เราจะเป็นเลือดทางทางสาวหล่อเราก็โอเค
ถ้าพี่โมรักอะไรโมก็รักด้วย
แต่ถ้าพี่โมแฮปปี้ที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้โอเค
แต่เท่าที่โมรู้ตอนนี้พี่โมไม่มีเจ้าของ
โมนึงเนี่ยน่าจะมีคนคุยอยู่

ส่วนว่าจะเปลี่ยนมาเป็นสไตล์เดียวกับโมอามีนาหรือเปล่า